ประเด็นเรื่องการระบาดของโควิดสิบเก้าบ้างนะคะตอนนี้ทุกแวดวงค่ะ
พบการระบาดโดยเฉพาะเรื่องของดารานักร้องที่ต้องทยอยเข้ารักษาตัว
หลังจากว่าพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างสแตมอภิวัตก็มั่นใจว่าเขาน่าจะติดเชื้อมาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ประกาศจะกักตัว สิบสี่ วันแล้วนะคะ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ระบุบอกว่าที่จำเป็นต้องกักตัว สิบสี่ วัน
เริ่มจากวันพรุ่งนี้จะทำงานอยู่ที่บ้านพักก็เนื่องจากเจ้าหน้าที่หน้าห้องที่ทำงานตรวจพบเชื้อโควิด
พอทราบเรื่องก็เลยรีบไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลบุรีรำทันทีแต่ไม่พบเชื้อ
ดังนั้นเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมก็กักตัว สิบสี่ วันตามกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนายศักดิ์สยามเพิ่งจะส่ายหน้ายืนยันว่า
เขาไม่ใช่รัฐมนตรีที่เดินทางไปเที่ยวผับย่านทองหล่อตามที่มีข่าวลือนะคะ
พร้อมบอกด้วยว่าขณะนี้ร่างกายแข็งแรงดีเพราะฉีดวัคซีนป้องกันครบสองโดสแล้ว
ก่อนหน้านี้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เป็นอีกหนึ่งรัฐมนตรีค่ะ
ที่ประกาศกักตัวทำงานที่บ้าน สิบสี่ วัน
เธอก็รีบไปตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลแล้วอยู่ระหว่างรอผลตรวจนะคะ
เคยไปร่วมประชุมกับนางสาวตรีนุชมาก่อน ประกาศลาประชุมครม.วันพรุ่งนี้
กักตัวสิบสี่วันเหมือนกันโดยบอกว่าแม้ตัวเองจะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แต่เพื่อความสบายใจของทุกคนก็ขอกักตัวหลังสงกรานต์ค่อยกลับเข้ามาทำเนียบอีกครั้งนะคะ
ส่วนแวดวงบันเทิงค่ะ นักร้องชื่อดังสแตมอภิวัตก็โพสต์ไอจีบอกว่า
ผลตรวจออกมาเป็นบวกติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กำลังเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ พร้อมกันนี้ยังแจกแจงไทม์ไลน์ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ที่ได้ไปเล่นดนตรีที่งานแต่งแถวราชพฤกษ์วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปเล่นฟิตเนสที่อโศก
สามสิบมีนาคมไปตัดผมที่สยามสแควร์แล้วก็ไปอัดสปอตโฆษณาแถวเหม่งจ๋าย
วันที่สองเมษายนสแตมไปเล่นดนตรีที่ไบเทคบางนา
วันที่สามไปเล่นดนตรีที่โรงแรมซีวิวเกาะช้าง และวันที่ห้าเมษายนก็ทราบว่าคนที่ไปงานวันที่สองนั้นติดโควิด
ก็เลยรีบไปตรวจผลออกมาช่วงเย็นนะคะว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ซึ่งนอกจากสแตมแล้วยังมีนักแสดงวัยรุ่นปีโป้นัชพันธ์ค่ะ ไปงานโรงแรมเดียวกันกับสแตมนะคะ
ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ได้แจกแจงไทม์ไลน์ว่าช่วงนั้นไปถ่ายทำละครด้วยสองฉาก
ตอนนี้ยังไม่ได้แสดงอาการอะไรและพร้อมเข้ารับการรักษา
จะให้ความร่วมมือกับแพทย์อย่างดีที่สุดนะคะ หนึ่งในคลัสเตอร์
ย่านทองหล่อค่ะก็คือผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อฟ้าใสแสนดี
หรือฟ้าใส พี อาร์ ของ Crystal Club ด้วยนะคะ
ก็มีการเฟซบุ๊คชี้แจงเมื่อวานนี้ว่าติดโควิด สิบเก้า แล้ว
แล้วก็ขอโทษทุกคนถ้าหากใครอยู่ใกล้ๆหรือสัมผัสให้รีบไปตรวจ
ต่อมาฟ้าสายยังโพสต์ด้วยว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน
เพราะเข้าตรวจของโรงพยาบาลรัฐ ตรวจที่ไหนต้องรักษาที่นั่นค่ะ
แล้วก็แจกแจงไทม์ไลน์ตัวเองว่าไปสถานบันเทิงสามแห่ง คือย่านทองหล่อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม
แล้วก็ทำงานที่คริสตัลคลับ และวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมมีอาการเริ่มแรกคือมีไข้ขึ้นตอนกลางคืน
คิดว่าตัวเองพักผ่อนน้อยหลังจากทำงาน สี่ถึงห้า วันติดค่ะ แล้วก็มีไข้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
ไข้เริ่มลดลงไม่มีอาการเลยออกมาเที่ยวในวันที่หนึ่ง ไปที่สเนลคลับต่อด้วยเบบี้เฟสคลับ
และสองเมษายนกลับจากเที่ยวท็อปวันคลับก็มีอาการไอกับเสียงเริ่มเปลี่ยน
วันที่สามเมษายนเลยไปตรวจนะคะแล้วก็อยู่ห้องไม่ได้ออกไปไหนจนรู้ว่า
มีเชื้อเป็นบวกในวันที่ห้าเมษายนค่ะ วันเดียวกันนี้นะคะ
ทางกรุงเทพมหานครก็เริ่มฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงที่ทำงานสถานบริการ
ในพื้นที่เขตวัฒนาศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบเอ็ด วัดธาตุทอง
หลังจากที่คณะอนุกรรมการบริหารจัดการวัคซีนเห็นชอบให้บริหารจัดการวัคซีนใหม่
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของคลัสเตอร์ย่านทองหล่อก่อนนะคะ โดยให้บริการฉีดวัคซีนตามรายชื่อที่สำนักงานเขตวัฒนาและสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อได้กำหนดไว้
วันนี้ก็มีทั้งหมด สามร้อย คน และต้องรับวัคซีนเข็มที่สองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ยืนยันว่า
สอบคอจะประกาศให้ห้าจังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงแต่ประชาชนยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เทศกาลสงกรานที่จะมาถึงเพราะตามประเพณีคือให้คนกลับบ้านไปขอพรคนในครอบครัว
แต่อาจจะต้องปรับวิธีหลีกเลี่ยงไปที่แออัดไม่ถึงขั้นที่คนในพื้นที่สีแดงไปจังหวัดอื่นแล้วต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ
หรือว่าต้องตรวจโควิดสิบเก้าแต่ว่าห้ามกาดตกค่ะ
อย่างไรก็ตามล่าสุดมีประกาศจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่ประกาศให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง
ซึ่งก็คือกรุงเทพปฐุมธานีสมุทรประการนครปฐมนนทบุรี

โดยผู้ขอตรวจต้องชำระค่าใช้จ่ายเองเป็นเงินหกร้อยบาทค่ะ